ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีม
เพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
พลากุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมพลากุ้งพุ่งไป
สิริสินโชติวิจิตรกวาง เอ บี Normal ลูกทีมพลากุ้งพุ่งไฟ
กอล์ฟเบญจพลหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมกอล์ฟซิลล่า
นั่งรถมากับใครเนี่ย
พิมราเจริญภักดี น้ำหวาน ลูกทีมกอล์ฟซิลล่า

อบน้อมไหว้ ไม่ได้จะต้องรับตลอด ค่ะ

สุดยอดการแสดงวิจิตรมหัศจรรย์ระดับโลกนะครับ
มีเวทีที่สูงใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ

แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของภารกิจที่คุณจะต้องไปต่อเท่านั้นนะครับ
และภารกิจที่คุณทั้งสองทีมจะได้รับในวันนี้
นั่นก็คือการตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง

และทีมไหนสามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด
ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในภารกิจนี้ทันทีครับ

ส่วนทีมที่แพ้คุณจะต้องได้รับกับบทลงโทษ
ที่อาจจะต้องทำให้คุณถึงกับต้องคลานกลับบ้านเลยทีเดียว
เป็นไงเป็นไงดุไหม ดุดุ
และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท
พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้ครับ

ไปไป เชิญครับเชิญครับ เชิญครับอันนี้เรารับแล้วกลับบ้านได้เลย

และร้านทั้ง สาม ร้านที่คุณจะต้องไปในวันนี้นะครับ

เดี๋ยวชื่อร้านไม่ใช่กิจการเขา

ร้านที่สองครับ นาทอง
เอ้ ย โอเคเอ้ยคุ้นๆนะ หน้า ทอง
โอเค โอเค และร้านที่สามฮักครับ

เอา ใช่ค่ะ อ่าฮะ

เซ้ง ห้าร้อยห้าร้อยแพงไปไหม น้อยไปอีกผม

เซ้งสองร้อย สองร้อยบาทครับ

เขาเซ้งแล้วไปปุ๊บไม่รู้จะมีอะไรกินหรือเปล่า เหรอ ร้านที่
ครับ สองพันห้า เลยครับ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยทุ่มเทว่ะ อะที่เหลือสุดท้าย ที่เหลือก็ใส่แปดร้อยเลยครับร้านฮักครับ ครับผม

นี่ไง นี่ ไงสุด ยอดอะสองพันห้าร้อย เหลืออีก สามร้อยครับเท่ากันเลย
ร้านหักก็สามร้อย สามร้อยบาท

ผมขอให้คุณทั้งสองทีมโชคดีกับการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับ
แต่ถ้าคุณตัดสินใจผิด

โดยคุณทั้งสองทีมสามารถที่จะโทรหาผมได้เพียงทีมละหนึ่งครั้ง
เพื่อที่จะกราบกรานขอให้ผมช่วย
ให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้ครับ
ถ้าคุณพร้อมแล้ว
และในตอนนี้ทีมของคุณกอล์ฟได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง เจ็ดร้อย บาท ร้านที่สอง สองพันห้าร้อย บาท ร้านที่สาม สามร้อย บาทเท่านั้นครับ
ส่วนทีมคุณพลากุ้งได้วางเงินไว้ในร้านที่ หนึ่ง สองร้อย บาท ร้านที่ สอง สองพันห้าร้อย บาท และร้านสุดท้ายร้านที่ สาม แปดร้อย บาท
มาลุ้นกันว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอาหารอะไร และปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละ
ร้าน ร้านแรกเราเท่าไหร่นะเจ็ดร้อยใช่ ไหม เจ็ด ร้อย
หวานหิวมากเลยตอนนี้ ดีมากพี่ก็หิ
เดี๋ยวถ้าเรื่องกินนี่พี่กวางได้ทุกสายป่ะ มีแตงกวาไม่ชอบอย่างเดียวอย่างอื่นบนโลกกินได้หมด
เรียบร้อย ถึงก่อนได้เปรียบ

เราต้องหาที่จอดปลอดภัยให้รถเราแล้วเราเดิน

ตรงนี้เลยนะ เฮ้ยมา กับ คุณก๊อฟ จอดไปเลยเนี่ยอะ ไป เว้ยวิ่งหาเว้ย

อยู่ด้านนู้น อยู่ด้านนู้น
อยู่ด้านโน้น ไปไป ไปไปไป
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินในร้านที่ หนึ่งจำนวน

ทีมคุณ พลากุ้งวางเงินในร้านที่หนึ่งจำนวน สองร้อย บาทสวัสดีครับ
ร้านที่หนึ่งร้านเซ้งก๋วยจั๊บสถานฟ้า
ที่เปิดมานานกว่า สิบแปด ปี
ความพิเศษของร้านอยู่ที่น้ำซุปสมุนไพร
เคี่ยวจากกระดูกหมูเป็นเวลานาน
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ถนนประชาอุทิศ
หิวแล้ว
วยวายดีเหลือเกิน ฮะพี่ก๊อตพี่ก๊อตอะไรจ๊ะ พี่ก๊อต จักรพันธ์

จับ เฮ้ยจริงปะเนี่ย อะไรอะ เอาเร็วๆของผมด้วย
กินเลยเรากินเลยเรากินเลย อย่าไปเสียเวลาเรากินเลย กินได้เลยเหรออย่างนี้หอม

พี่ผ้าลงเงินไว้สองร้อย กิน ครับ

สี่ สี่สี่มาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลยกินเลยกินเลย สี่ค่ะ เมนู
ก๋วยจับน้ำข้นสูตรเด็ดสุดพิเศ

นอกจากใส่หมูกรอบยังเพิ่มหมูย่างถ่านหอมๆลงไปด้วย
และเส้นก๋วยจั๊บที่นี่การันตีว่าหนานุ่ม
และหนึบกว่าก๋วยจั๊บที่ไหนแน่นอน
คนละสอง ได้ครับ พี่ปานกินเลยพี่ปานกินเลย

สงสัย
ต้องใช้อะ เอาตัวช่วย
มาตัวช่วย